คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพ่อหนึ่งจากจังหวัดประจวบคิริขัน
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นคว้าเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะสามารถคว้าเงินกลับไปบ้านไปต่อลมหายใจให้ลูกชาย
ให้คนที่เขารักได้หรือไม่มาร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อนะครับวางเรื่องดีเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องทำการบ้านมา
ใช้โอกาสแล้วต้องใช้มันให้เต็มที่นะครับสมาธิดีดีนะพ่อนะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อหนึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

แต่วันนี้ยังไงก็แล้วแต่พ่อต้องสมาธิดีนะ

โจทย์คำถามทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่องวางเรื่องให้ดีดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งวัดเขาโบด
เรื่องที่สองลูกชิ้นทอด
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่หนังตะลุง
เรื่องที่ห้าโรงเรียนบ้านบางเจริญ

หนึ่งเลือกเรื่องวัดเขาโบดครับ

ทำไมคนต้องไปไกลแล้วต้องไปสการะหลวงปู่ทวม
ท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอาล่ะพ่อหนึ่งสมาธิดีนะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ก่อนมาเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์
ชาวบ้านได้นิมนต์หลวงปู่ท้วมมาจากวัดใด

หนึ่งวัดทุ่งมะพร้าว
ตัวเลือกที่สองวัดคลองวาน
ตัวเลือกที่สามวัดสามขุม
ตัวเลือกที่สี่วัดเขาน้อย

เพราะว่าฟังจากปากต่อปาก
ก็เลยตอบไปว่าวัดทุ่งมะพร้าวครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งครับ วัดทุ่งมะพร้าว
ตัวเลือกที่หนึ่งวัดทุ่งมะพร้าวครับ

หนึ่งยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

จะเลือกเรื่องไหนให้แม่ตายขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องลูกชิ้นทอด
บ้านของเรา หนังตะลุง โรงเรียนบ้านบางเจริญ

ทำไมเลือกลูกชิ้นทอดให้แม่ครับ

ขอเชิญน้องตายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าออกรายการแล้วเนี่ยคนได้รู้แล้วล่ะลองดูนะตายนะ
แต่ตอนนี้ต้องตอบโจทย์ก่อนแหละพร้อมไหม

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นึกถึงบรรยากาศตอนที่เราขายได้ไหม

คุณผู้ชมก็จะมีลูกชิ้นปลาสีขาวสีแดงนะฮะแล้วก็ไส้กรอก
แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลาแต่ว่ามันเป็นลูกชิ้นลี
เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยสิบชิ้นคละกันไปแล้วก็ลาดด้วยน้ำจิ้มแกมด้วยแตงกวานะครับ
ปักด้วยไม้จิ้มทั้งหมดเนี่ยนะครับให้ทำลูกชิ้นเนี่ยนะครับใส่ถ้วยเนี่ยสามสิบถ้วยด้วยกัน

ขอเชิญผู้ช่วยครับพี่หนึ่งมาเชิญจ้ะ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับโจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้คือ
คีบลูกชิ้นและแตงกวาใส่ถ้วยพร้อมราดน้ำจิ้มจำนวนสามสิบถ้วยภายในเวลาสามนาทีครับ

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เร่งมือหน่อยเร่งมือ สอง ไปช่วยคีบด้วยถึงจะเร็วไม่งั้นช้า ไปช่วยหยิบเลย เร่งมือ

เร็ว

พี่ต่ายต้องเร็วอีกค่ะเร็วจะได้ไปช่วยเขาใส่ลูก

อีกสองถ้วย

เพราะว่าเราเคยทอดขายเราถนัด

สองข้อผ่านไปแล้ว

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายเหนอขึ้นมาตอบครับ

มีเรื่องโรงเรียนบ้านบางเจริญ

เดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยแล้วยายเหนอ
ขอเชิญแม่เหนอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่เกือบจะเป็นนางเอกหนังตะลุงเหรอ

ถ้ามีโอกาสได้ไปนั่งดูหนังตะลุงแถวบ้าน

ไปได้นะชายารับงานทั่วราชอาณาจักร

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

รูปร่างค่อนข้างเตี้ย
ทรงผมคล้ายแทร่ม้า
จมูกปากคล้ายกับปากวัว
คราวยาวคล้ายหนวดแพ้

พูดเสียงต่ำสั่นเคลือดันขึ้นนาสิก
ชอบคล้อยตามคนยุโยงส่งเสริม
แสดงความซื่อออกมาเสมอ

เป็นลักษณะของตัวละครหนังตะลุงที่มีชื่อว่าอะไร

ยายดูหนังมาตั้งแต่เป็นสาว
พอหลานเอถามก็ยายก็ตอบครบเลย

โรงเรียนบ้านบางเจริญ

เพราะน้องเดียวเรียนอยู่ที่นั่น

ต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้เรียนโรงเรียนเฉพาะทางเนี่ย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสียงของคุณครูประจำชั้นของน้องเดียวคือเสียงใด

ตัวเลือกที่สองเสียงที่สอง

ตัวเลือกที่สามเสียงที่สาม

จำได้ไหมเสียงนี้คือเสียงของคนไหนเอ่ย
ตัวเลือกที่สี่เสียงที่สี่

ผมสนิทกับครูประจำชั้นมากเลยครับ
รู้เลยว่าเสียงครูนุ๊กคือเสียงที่สี่

ถ้ามั่นใจน้องเดียวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่เสียงที่สี่ครับ

ไม่รู้นะอันนี้คือความผูกพันนะครับ
แล้วก็น้องใช้สมาธิด้วยการฟัง
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
ขอให้โชคดีสำหรับวันนี้สำหรับการตอบโจทย์นะครับ
สี่ข้อผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของ
คุณหนึ่งจากจังหวัดประจวบคิริขันเขามาต่อสู้กันในวันนี้นะครับ
เพื่อชีวิตของเด็กน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าตรงนี้นี่เอง
หวังว่าจะได้เงินล้านกลับไปบ้านสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

พร้อมราดน้ำจิ้มจำนวนสามสิบถ้วยภายในเวลาสามนาที

อีกสองถ้วยเร็วเร็วเร็ว
ลุ้นกันว่าแม่ตายทำได้หรือไม่ได้ครับ